สวัสดีเราคือฟุตซอล
ฟุตซอล กติกาจะคล้ายกับฟุตบอลสนามใหญ่
แต่ผู้เล่นน้อยกว่า คือมีผู้เล่นแค่ห้าคน

ลูกฟุตซอลจะมีขนาดเล็กกว่า

จะสามารถควบคุมการเล่นบนพื้นได้ดีกว่า
การแข่งขันฟุตซอลแบ่งเป็นสองครึ่ง
ครึ่งละ ยี่สิบ นาที พัก สิบห้า นาที
โดยเวลาจะนับถอยหลังและหยุดทุกครั้ง
เมื่อบอลออกนอกสนามหรือเกิดการฟาวล์
และที่พิเศษในฟุตซอล
ทั้งสองทีมมีสิทธิ์ขอเวลานอกครึ่งละหนึ่งครั้ง

เมื่อลูกออกนอกสนาม ฟุตซอล
จะไม่ใช่การทุ่มบอลด้วยมือเพื่อส่งบอลเข้าสู่การเล่นเหมือนฟุตบอล
แต่จะตั้งเตะจากจุดที่บอลออกด้วยเท้า
ตามศัพท์เทคนิคว่า kick in

สามารถเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
แต่ต้องให้ผู้เล่นที่อยู่ในสนามออกมาก่อนนะครับ
ในฟุตซอลจะมีกฎ สี่ วินาที
หมายถึงผู้เล่นต้องเล่นบอลภายในสี่วินาที
ไม่ว่าจะเป็นการเตะมุม

และผู้รักษาประตูห้ามถือลูกนานกว่า สี่ วินาที

และเสียสิทธิ์การครองบอลให้ฝ่ายตรงข้ามทันที
การฟาวล์ในฟุตซอลจะมีการนับรวม
ซึ่งทีมใดทำฟาวล์โดยตรง

จะเสียจุดโทษจุดที่สองทันที

ทีมจะต้องเล่นแค่สี่คน

จึงจะเติมผู้เล่นลงมาให้ครบห้าคนได้อีกครั้ง
แต่ได้เสียประตูให้ฝ่ายตรงข้าม
สามารถส่งผู้เล่นคนที่ห้าลงมาได้ทันที
โดยไม่ต้องรอให้ครบสองนาที
ฟุตซอลเป็นเกมที่มีความเร็วมาก

ประตูสำคัญเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกม
แม้จะเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วินาทีก็ตาม
ซึ่งสิ่งที่ทำให้เกมสนุกเร้าใจ
ผู้รักษาประตูสามารถขึ้นไปเป็นผู้เล่นได้
หรือเปลี่ยนผู้รักษาประตูออก
และนำผู้เล่นตำแหน่งอื่นขึ้นมาเสริมแทน
แต่ก็เสี่ยงเสียประตูในจังหวะสวนกลับ
เพราะไม่มีผู้รักษาประตูเช่นกัน

กีฬาฟุตซอลไม่ยากใช่ไหมครับ
เพราะที่จริงแล้ว ฟุตซอลใกล้ตัวพวกเรามาก
ทั้งสนามที่ใช้พื้นที่น้อยและหาง่าย
ไม่ว่าจะเป็นลานอเนกประสงค์ในโรงเรียน

จึงทำให้เกิดการแข่งขันฟุตซอลเกิดขึ้น ทั้งในระดับภูมิภาค
ไปจนถึงลีกฟุตซอลสูงสุดของประเทศ อย่าง

ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ทำให้ทีมฟุตซอลของไทยเรานั้น
ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในเวทีโลก
โดยไทยถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ สิบหก ของโลก
และเป็นอันดับสามของทวีปเอเชียเลยทีเดียว